มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับบรรดานักการเมืองยังคงเรียกร้องไปยังกกต.ให้จัดทำบัตรเลือกตั้งสสแบบที่มีชื่อแล้วก็โลโก้ของพรรคการเมืองด้วยนะครับ
ขณะที่การเมืองไทยในช่วงนี้อาจารย์ธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการอิสระได้สวมเสื้อกั๊กออกมาวิพากษ์วิจารณ์นะครับ
โดยบอกว่าบรรยากาศการเมืองไทยในขณะนี้ไม่แตกต่างไปจากระบอบทักษิณในอดีต ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
แล้วพอเห็นการตั้งพรรคพลังประชารัฐขึ้นมาเนี่ยก็คือว่าโดยการดึงกลุ่มยี่กลุ่มมารกลุ่มทั้งหลายแหล่เข้ามาโดยไม่แคร์

กับเสียงหรือว่าพฤติกรรมเก่าๆที่มันเคยเกิดแล้วถูกถูกวิจารณ์
นี่ก็แสดงว่า ตั้งใจอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องสืบทอดอำนาจ

ว่าพลเอกประยุทธ์มีโอกาสเป็นนายกต่อไป

แต่ผมคิดว่าโอกาสพลเอกประยุทธ์เนี่ย
สูงมากที่จะเป็นนายกนะฮะ
นายธีรยุทธ์บุญมีนักวิชาการอิสระ
กล่าวในวงเสวนามองประเทศไทยหลังการเลือกตั้ง
ว่าปัญหาที่ใหญ่กว่าวิกฤติการเมือง
คือความเหลื่อมล้ำในทุกด้าน
และการคอรัปชั่นขยายไปในทุกระดับ

ว่าจะเป็นประชาธิปไตยใต้อำนาจกลุ่มทุน
ซึ่งพฤติกรรมนักเลือกตั้งและบรรยากาศขณะนี้
ไม่ต่างจากระบอบทักษิณในอดีต

มีการแจกเงินคนจนในหลายโครงการของรัฐ

ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยระบุว่า
เมื่อผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
มีอำนาจมาตรา สี่สิบสี่ ที่สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้
ก็ควรทำให้การเลือกตั้งเป็นแบบเขตเดียวเบอร์เดียวทั่วประเทศ
เพื่อส่งเสริมประชาธิปไตยให้พักเลือกคนประชาชนเลือกพัก
ขณะที่พลตำรวจโทวิโรธเปาอินหัวหน้าพรรคเพื่อไทยบอกว่า
รู้สึกเห็นใจกรกตที่ปฏิบัติหน้าที่ลำบาก
เพราะผู้เขียนกติกาคือหนึ่งในแม่น้ำห้าสาย
อาจส่งผลกระทบต่อการเลือกตั้ง
และอาจเป็นเจตนาของผู้ร่างกฎหมายเอง
ด้านร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าภักดิ์ไทยรักษาชาติบอกว่า
การตัดโลโก้และชื่อพักการเมืองออกจากบัตรเลือกตั้ง
ขัดกับเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญอย่างชัดเจน
และขัดต่อหลักปฏิบัติสากลซึ่งทั่วโลกไม่ทำกัน
พร้อมระบุว่าการเลือกตั้งครั้งนี้
ประชาชนและสังคมโลกจับตาดูอยู่
การจัดการเลือกตั้งต้องเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม
นายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ยืนยันพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ให้ตัดโลโก้และชื่อพักการเมืองออกจากบัตรเลือกตั้ง
แต่มีตัวแทน หนึ่งถึงสอง พักการเมือง
สอบถามเรื่องดังกล่าวมายังกรกต.
ขณะที่นายกรัฐมนตรีเพียงแต่ระบุว่า
ถ้าจะเลือกใครทุกคนก็จะต้องจำให้ได้
ยืนยันรัฐบาลไม่ได้เข้าไปก้าวไก่การทำงานของกรกต.
ด้านในนัทเล่าศรีสวกุลรองเลขาธิการกรกตระบุว่า
บัตรเลือกตั้งกกตออกแบบไว้สองรูปแบบ
คือแบบมีข้อมูลครบถ้วนและแบบมีเพียงหมายเลขผู้สมัคร
โดยในวันพรุ่งนี้เตรียมสรุปข้อมูลเสนอให้กกต.พิจารณา
พร้อมยืนยันไม่มีประเด็นผิดกฎหมายเพราะกฎหมายระบุไว้เพียงว่า
รูปแบบของบัตรให้เป็นไปตามที่กรกตกำหนด
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน